คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะช่วงนี้เรื่องของกระแสน้ำต่างก็ยังต้องระมัดระวัง
แม้พายุจะพัดผ่านไปแล้วแต่บางทีน้ำป่ามันอาจจะไหลหลากโดยที่เราไม่รู้นะคะ
ครับ มีชาวบ้านค่ะเขาล่องแพไปตัดไม้ไผ่แต่ปรากฏว่ากระแสน้ำในแม่น้ำยมมันเชี่ยวกรากมาก
สุดท้ายพัดแพร่ล่มแล้วเขาก็จมศูนย์หายไปตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ
ผู้ที่ศูนย์หายชื่อว่านายประดิษฐ์สุคำวงค่ะเป็นชาวบ้านตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่
ก็ล่องแพร่ไปตัดไม้ไผ่พร้อมกับเพื่อนนะคะทีนี้พอตัดไม้ไผ่ได้ใช่ไหมคะ
ก็เอามารวบรวมประมาณสักยี่สิบต้นอะแล้วมาประกอบเป็นแพร่ล่องกลับอ่า
จังหวะนั้นแหละค่ะคือน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยกระแสน้ำมันเชี่ยวกรากมากตรงช่วง หาดวังเงินใกล้กับโรงโม่หิน
ที่เขาล่องมามันก็เลยล่มอะค่ะแล้วเขาก็ตกแพร่จมน้ำหายไปเลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะไปสอบถามนายบุญมีสุขคำวงพ่อของผู้สูญหายก็บอกว่า
หลังจากที่รู้ข่าวด้วยนะเขาบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทำได้แค่ภาวนาขอให้เจอร่างลูกชาย
มีคนในหมู่บ้านฝันด้วยว่าลูกชายเนี่ยมาเข้าฝันบอกอยากกลับบ้านนอนหนาวอยู่ในน้ำวันนี้จะกลับบ้านแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้เจอร่างลูกชายแหละ
ส่วนภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเลิกกันไปแล้วภรรยาอยู่กรุงเทพก็รู้ข่าวแล้วเหมือนกันก็โทรศัพท์มาเล่าว่าลูกชายไปหาที่ห้องไม่พูดจาอะไรแล้วก็เดินหายหันหลังไปเลยเรียกยังไงก็ไม่หันกลับมาเหมือนมาบอกลาค่ะ
ซึ่งเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานนะคะเขาก็ใช้เรือท้องแบนออกตระเวนหาตามลำน้ำชาวบ้านก็มาช่วยกันทำกับข้าวดูแลอาสาสมัครที่ช่วยกันค้นหาผู้สูญหายค่ะ
ต่อมาในอำเภอลองนะคะก็ลงพื้นที่เกิดเหตุด้วย บอกว่าสำหรับปฏิบัติการวันนี้เนี่ยก็คือเอาเรือท้องแบนออกล่องหาผู้สูญหายตั้งแต่ช่วงเช้า ล่องจากถ้ำแก่งหลวงไล่ขึ้นไปตามลำน้ำก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอร่างนะคะ เพราะกระแสน้ำก็ยังคงเชี่ยวอยู่ค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายถ้านักประดาน้ำมาถึงเนี่ยก็จะให้ลงดำหาร่างเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยของนักประดาน้ำด้วย
ถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลแรงมากแล้วมันเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมแผนการอื่นในการรองรับนะคะ
ซึ่งการค้นหานี้ก็ต้องเน้นความปลอดภัยของอาสาสมัครกู้ภัยเป็นหลักด้วย
เรื่องต้นจะเน้นค้นหาบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุค่ะเพราะว่าจุดตรงเกิดเหตุเป็นจุดน้ำเชี่ยวแล้วก็ลึก
ลักษณะเป็นน้ำวนนะคะก็อันตรายมากค่ะเบื้องต้นคิดว่าผู้สูญหายน่าจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้หาไม่เจอจริงก็อาจจะต้องรอเวลาให้ร่างเนี่ยลอยขึ้นมาเอง ครับ